มาดูเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะอายุสิบสองนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายนาฏ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าต้องมาร้องศูนย์นำรงธรรมแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าไปแจ้งความกับตำรวจไม่มีความคืบหน้า
น้องผู้หญิงคนนี้ถูกครูพละล่อลวงไปข่มขืนถึงสองครั้ง
แล้วครูพระคนนี้เนี่ยหลังจากคุณแม่ไปแจ้งความ
คุณแม่ไปบอกกับทางโรงเรียนครูคนนี้ยังสอนอยู่เลยอะครับ
ยังสอนอยู่ตามปกติไม่มีการตั้งคณะกรรมการอะไรมาตรวจสอบ
แล้วครูพระคนนี้ก็ไปปล่อยข่าวลือ
ว่าน้องผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้มาหลงรักครู
มาเข้าหาครูเองจะมาจับครู
แล้วพ่อแม่ของน้องเนี่ยอยากจะมาเรียกเงินจากครู

ทางผู้ปกครองของน้องผู้หญิงผู้เสียหายก็เลยบอกว่า
อยากจะให้สื่อช่วยหน่อยแล้วก็ไปร้องที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดชายนาฏ
เมื่อวานนะคะ คือเรื่องนี้ค่ะครูสอนวิชาพละศึกษา
ข่มขืนน้องผู้หญิงอายุสิบสองปีเรียนอยู่มหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายนาฏ
ทางผู้ปกครองบอกว่าลูกสาวถูกข่มขืนถึงสองครั้งนะคะ
ครั้งแรกคือ ยี่สิบแปด ตุลาคมเมื่อปีที่แล้ว
ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายบอกว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นครัวค่ะเป็นราชการ
แล้วก็ปล่อยข่าวเสียหายให้กับน้องผู้ที่ถูกข่มขืนด้วย
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ

ไปคุยกับผู้ปกครองของน้องผู้หญิงอายุสิบสองปีคนนี้ค่ะ

สาวถูกครูพละลวงไปข่มขืนสองครั้ง ครั้งแรกออกอุบายว่าจะพาลูกสาวไปทำบัตรนักกีฬา แต่กลับข่มขืนลูกสาวบนรถ ส่วนครั้งที่สองหลอกล่อว่าจะพาไปหาผู้ปกครอง เพราะว่าเด็กไม่สบาย อืม
ก็ลงมือข่มขืนน้องอีกครั้งหนึ่ง
ตอนแรกเนี่ยลูกกลัวว่าจะถูกพ่อแม่ตี
แต่พอเจอเหตุการณ์ครั้งที่๒ถูกข่มขืนเป็นครั้งที่๒
น้องเขาเครียดเลยปวดหัวเลยไปขอยาในห้องพยาบาลค่ะ
ในห้องพยาบาลก็เลยพยายามถามเด็กว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็พาน้องผู้เสียหายไปสาบานเลยนะ
สาบานต่อหน้าพระให้เล่าความจริงให้ฟังหน่อย
น้องก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับรองผู้มนุยการของโรงเรียนฟัง

ครูพระคนนี้พยายามติดต่อผ่านทางเฟซบุ๊ก
พยายามจะบอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวก็กังวล
พยายามที่จะบอกกับน้องแบบนี้นะบอกว่าเนี่ย
มันมีคราบเลือดติดอยู่ที่กางเกงชั้นใน
บอกน้องว่าให้พูดนะว่าไม่มีอะไรกันนะ
ให้บอกนะว่าครูสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
แล้วเอากางเกงมาเช็ดก็เลยเป็นคราบอสุจิ
พยายามจะบอกให้เด็กโกหกส่งข้อความมาแบบนี้เลยค่ะ
พ่อแม่เขาบอกมีหลักฐานว่าครูพระคนนี้ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊ก
เหมือนกับเตรียมกันกับน้องผู้หญิงผู้เสียหายให้บอกอีกแบบหนึ่งครับ
แล้วแม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่าทางโรงเรียนก็รู้เรื่องแล้วนะคะ
แต่ทำไมยังให้ครูพละคนนี้สอนอยู่เลย
ไม่มีการตั้งกรรมการสอบสวนอะไรเลย
แล้วทางครูพระคนนี้ไปปล่อยข่าวด้วย
บอกว่าน้องผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยแอบชอบครูมีใจให้ครูจะจับครู
ผู้ปกครองของน้องอยากได้เงินจากครู
เนี่ยค่ะ แม่ของน้องก็เลยบอกว่าอยากให้ทางโรงเรียนมีมาตรการเข้มงวดให้มากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ทางโรงเรียนก็ไม่ติดต่ออะไรมาเลย
แถมไปพูดในลักษณะที่เข้าข้างครูพละคนนี้อีกต่างหาก เกิดเหตุก็เด็กครั้งที่หนึ่งแล้วได้เข้าแจ้งความแล้ว แต่ครูก็ยังมาสอนปกติ กลายเป็นว่าเด็กต้องหยุดเรียนหนังสือ เด็กไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้ให้มา จนมีครูโทรติดต่อเข้ามา ว่าเดี๋ยวการเรียนเด็กไม่พอ หนูก็เลยให้ลูกไปโรงเรียนเหมือนเดิม ไปได้แค่ห้าวัน วันที่สี่เกิดเหตุการณอืม อืม อืม์กับลูกครั้งที่สอง
จะพามาคุยกับพ่อกับแม่ แล้วก็ พาไปกระทำอีกสองครั้ง
ครั้งที่สองก็เขามาดักรอเด็กหน้าหลังโรงเรียนเนี่ยค่ะ
แล้วบอกว่าจะพาไปคุยกับพ่อกับแม่
แต่ก็ไม่ได้พาก็พาไป ที่วัด ทางไปวัดประคองริมบึง
ไปกระทำเด็กบนรถเหมือนเดิมเด็กก็ได้ถามแล้วว่าไหนอะ
จะพาไปคุยกับพ่อกับแม่ซึ่งครูไม่พูดอะไร
เด็กบอกไม่พูดอะไรแล้วก็ใช้กำลัง กระทำกับเด็ก
แล้วก็พาไปที่ปั๊มปอตทไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปกดตังค์
และระหว่างทางขากลับพาเข้าตรงทางเข้าค่ายลูกเสืออีกครั้งหนึ่ง
ทั้งหมดน้องโดนทั้งหมดสามครั้งทั้งในตลาดทั้งข้างนอก
หนูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวมายังไง
แต่รู้มาถึงหูว่าเด็กมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย
ว่าชอบครูเป็นใจกับครูไปกับครูเอง
แต่ซึ่งคนปล่อยเขาน่าจะมาจากข้างใน
เปล่าแล้วก็มีคนมาถามหนูข้างนอกคือรู้จักกันนะเนี่ย
ได้ไปเท่าไหร่แล้วรอบแรก หาว่าเราแบบทำเพื่อเราต้องการเงินอะไรอย่างเงี้ย
นักข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนด้วยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเหมือนกับโรงเรียนพยายามจะปิดข่าวหรือเปล่า
พยายามจะช่วยเหลือครูพระคนนี้จริงไหม
เรื่องมันเกิดมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มีการจัดการอะไรเลย
นักข่าวของเราไปคุยกับรองผู้มนุยการโรงเรียนค่ะ
รองผอรัชศักดิ์พลายชุมพล
รองผอก็บอกว่าโรงเรียนไม่ได้ปิดข่าวนะคะ
แล้วก็ไม่ได้พยายามช่วยเหลือครูพระคนนี้
ทางโรงเรียนได้ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
หลังเกิดเหตุก็ให้ครูพละคนนี้หยุดสอน
จนกว่ากระบวนการยุติธรรมจะตัดสินว่าผิดจริงหรือเปล่า
ทราบข่าวจริงๆก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
ก็คือวันที่ครูดำรงเข้ามามอบตัวที่สถานีตำรวจ

อืมยังไม่ไม่ทราบว่ามีเหตุ
เกิดขึ้นกับเด็กกับ อ๋อไม่ไม่ไม่ทราบไม่ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ ใช่ใช่ เพิ่งมารู้ว่าตอนที่คือเข้าโรงพักแล้ว

ส่วนครูพละคนนี้เนี่ยจริงแล้ว
เขามีพฤติกรรมยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไง
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับคุณครูที่สอนอยู่ที่นี่ค่ะ

จริงก็มีนิสัยเจ้าชู้มีแฟนหลายคน
คบหากับพนักงานร้านสะดวกซื้อก็ให้ข้อมูลมาละเอียดเลย
แล้วก็เคยมีภรรยาเป็นครูโรงเรียนเดียวกันมาก่อน

ครูพระคนนี้ก็ไปมีภรรยาใหม่
ซึ่งภรรยาใหม่เป็นพี่สาวของภรรยาเก่า
แล้วก็มีนิสัยที่ชอบแบบเจ้าชู้อะ
มีเล็กมีน้อยไปเรื่อยอะไรแบบนี้ค่ะ

ทีนี้นักข่าวของเราก็ตามต่อค่ะ
ไปคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลวัดสิงห์

เพราะว่าทางโรงเรียนบอกว่าครูพระคนนี้ถูกย้าย
ให้ไปช่วยงานกับทางเทศบาลนะคะ

คือโรงเรียนที่เกิดปัญหาอยู่ในสังกัดการดูแล

ทางเทศบาลได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้บังคับบัญชา

ไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการช่วยเหลือทางคดีความ
แล้วก็ยังเป็นห่วงความปลอดภัย

ทางเทศบาลก็เลยมีการตรวจสอบข้อที่จริงต่างในเบื้องต้น
ปรากฏว่าเรื่องนี้มีมูลความจริงค่ะ
เทศบาลยืนยันว่ามีมูลนะคะ

เพื่อให้ทางจังหวัดพิจารณาตามระเบียบข้อบังคับ

อาจจะมีการสั่งให้ออกจากราชการ

แล้วก็ประสานไปยังผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายด้วยค่ะ
เพื่อที่จะชี้แจงรายละเอียดต่างให้เข้าใจ
ซึ่งได้มีการประชุมกับทางคณะครู
ว่าจะทำยังไงดีให้เป็นผลดีกับความรู้สึกของน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
แล้วก็จะดูแลเรื่องของความรู้สึกของผู้ปกครองไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ว่าอะไรยังไงตามที่เหมือนแม่เขาเข้าใจตอนแรกใช่ไหมครับ อ๋อ ก็อาจจะเป็นการเข้าใจคาดเคลื่อนกันนะครับ ว่าเราไม่ใช่เป็นการปกป้อง แต่ว่าเราเป็นการที่กระทำที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็เพื่อทำยังไงก็ได้ไม่ให้ครูเนี้ยไปที่โรงเรียน แล้วก็อยู่ในสายตาของเราว่า ว่าไม่ได้เข้าไปแล้วไม่ได้ไปที่ ที่กระยุ่งเกี่ยวกับเด็ก หรือว่าไป ไปทำให้ผู้ปกครองเนี่ยกังวลใจ

พันธุ์ตำรวจเอกเชษชัยเชษฐศิริ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวัดสิงห์บอกว่า
เรื่องของคดีความต้องแบ่งเป็นสองคดี
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองครั้งคนละช่วงเวลากัน
คดีแรกก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมปีที่แล้ว
ได้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมแล้วนะคะ
คือทางตำรวจยืนยันว่าส่งเรื่องไปถึงอายการเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคดีที่สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยี่สิบเก้าพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นของการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อส่งฟ้องศาลตอนนี้ยังต้องรอผลพิสูจน์ทางการแพทย์อยู่ค่ะ
โดยทางครูพละที่ถูกกล่าวหาเขาให้การเอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าเขาจะพาเด็กหญิงชั้นมหนึ่งคนนี้ที่เป็นผู้เสียหาย
ทำบัตรประชาชนที่เทศบาลตำบลวัดสิงห์
เพื่อใช้ไปทำบัตรนักกีฬากรีธา
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุตามที่ถูกแจ้งความ
คือเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าคือผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะปฏิเสธยังไงก็ได้นะ
ก็ต้องดูจากหลักฐานตอนนี้มีหลักฐานเป็นผลตรวจจากทางโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลบอกว่าอวัยวะเพศของเด็กผู้หญิงคนนี้
ผ่านการมีเพศสัมพันธ์จริงนะคะก็ต้องรอการตัดสินของศาล
ตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งเรื่องของข้อหาที่พนักงานสอบสวน
ตั้งทั้งสองคดีนะคะทั้งคดีแรกคดีที่สองก็เป็นข้อหาพรากผู้เยาว์
โทษจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปี ปรับ หนึ่งหมื่นถึงสี่หมื่น บาท
และข้อหากระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
มีโทษปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สี่แสน บาทแล้วก็มีโทษจำคุกหนักถึงขั้นตลอดชีวิตค่ะ
ก็มีการผ่านผ่าน มีการร่วมมีการร่วม ก็คือมีร่องรอย แต่ว่าก็คือหลักฐานเนี่ยมัดตัวแล้ว ก็ไม่ก็คือหลักฐานหมอก็ลงความเห็นว่า
ก็อยู่ที่สารพินาศตามัยกฐานที่เราส่งไปแต่เราเชื่อว่าในมัยกฐานที่เรารวบรวมไว้เนี่ย
ที่เราส่งขึ้นไปนะครับแต่เราเชื่อว่า ในพยานหลักฐานที่เรารวบรวมไว้เนี่ย
ตำรวจก็เลยชี้แจงมานะคะว่าไม่ได้ประวิงเวลานะ ไม่ได้ถ่วงเวลานะ ครับ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานตามขั้นตอนคดีแรกก็เรื่องถึงอายการแล้ว
คดีที่สองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้อยู่สำหรับน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ถ้าทางครอบครัวของผู้เสียหายไม่มั่นใจเรื่องของความปลอดภัย
ก็ให้มาบอกกับทางตำรวจได้ก็คือยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
แล้วก็จะดำเนินคดีกับคนร้ายตามพยานหลักฐานที่มี